คุณแม่โซเฟียลาเนาะสบายดีนะคะ

ตอนนี้เนี่ยคุณแม่โซฟีก็พอไม่ต้องลาไม่มีลา เอ้าทำไมล่ะลาไปไหน

งานแสดงยังเล่นอยู่กับพี่พศไหมคะ

เล่นเป็นป้าตอนนี้เล่นเป็นป้าเล่นกับเด็กวัยรุ่นทางนั้นเลย
พจมานสว่างคาตาไม่เห็นแม่ เหรอแต่แม่จะเล่นล่าสุดคือเล่นกับพ่อวัยรุ่นให้ขี่มอเตอร์ไซค์

วัยรุ่นพระเอกนั่งอยู่ข้างหลังขับ

ไม่มีไม่มีพี่พ่อก็ดีพี่พ่อน่ารักดี

แต่เขารู้สึกเล่นแค่ออกสองครั้งนี้
ไม่ดันนะเขาก็เชิญโซเฟียไปได้เหมือนกัน
ตอนนี้จะไม่เล่นเป็นสมัยก่อน

บางทีเขาจะหลังถ้าสมมุติ

ค่ะ งานรายการอย่างนี้ค่ะ
โซเฟียยังทำอยู่ไหมครับ รายการไปออก รายการ

เพราะว่าตอนนี้แต่ก็ล่าสุดก็เล่นหนังตั้งสองสามเรื่องนะเล่นของบัน

เขาจะเอาเดือนที่สี่กับห้าทุดลงหนัง

เพราะว่าโซเฟียเป็นคนเที่ยวไม่เป็น
ก็อยู่เมืองไทยแหละทุกวันอยู่บ้านอยู่เมืองไทยอย่างนี้แหละ

ไปเมืองนอกมันจะมีโควิดไงแม่
โอ้เราเราเราไม่ออกไปเที่ยวไหนเลยทุกวันเราก็อยู่บ้านเนาะ
อยู่บ้านนะบางทีแม่เมียก็ทำกับข้าวทำสวนทำนี่ทำนู่น
ฉันจะไม่ไม่ไปเที่ยวเป็นคุณเที่ยวไม่เป็นก็ไม่อยากไปต่างประเทศ
ตั้งแต่สามีไม่อยู่กับโซเฟียสิบปี

เราจะมีงานเล่นหนังเล่นละครพี่ถึงออกไปนะ
อย่างวันนี้นะไทยรัฐทีวีก็มาเชิญเราก็มา

ขอบคุณค่ะ